เพจรถเมไทยแฟนคลับโพสต์เอาไว้เป็นเหตุการณ์ที่สมุทรปราการนะคะ
คือรถกระบะเนี่ยค่ะเขาโมโหรถเมย์
เขาอ้างว่ารถเมย์ไม่ยอมให้เขาแซงคือเขาจะแซงซ้าย
โมโหรถเมย์ถึงขั้นท้าตีท้าต่อยกับคนขับรถเมย์
สุดท้ายคว่างอะไรก็ไม่รู้ค่ะใส่รถเมย์
แล้วมันก็เข้าที่ตัวคนขับรถเมย์พอดีจนคนขับได้รับบาดเจ็บนะคะ
ความไม่เป็นไรไม่ต้องไปไม่ต้องไปให้มันให้มันทำกระจกแตกไปทะเบียนไว้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจอดแจ้งความ ตามไปตามไป คุณผู้ชมคะดูนี่อะไรกันคะเนี่ย
คว่างนี่กระจกตรงฝั่งคนขับรถเมย์คือแตกนะคะ
คนขับรถเมย์ได้รับบาดเจ็บนะคะทำไมหัวร้อนขนาดนี้
เพราะว่าทางกระบะเนี่ยก็ขับหนีไป

กระบะอีซูซูสีส้มสี่ประตู
ปาดหน้ารถเมย์สายหนึ่งสามแปดแล้วคนขับกระบะ ใช้อะไรก็ไม่รู้
เป็นวัตถุของแข็งอะค่ะไม่รู้เหล็กหรือหินนะคะคุณผู้ชมคือมองจากคลิปภาพเมื่อสักครู่มันไม่ชัด
แต่นี่ดูกระจกรถเมย์สิคะ นี่ มีเลือดทางคนขับรถเมย์ที่บาดเจ็บด้วย
นี่นะคะคือทางพนักงานขับรถ ที่เป็นคนขับรถเมย์เขามีคลิปภาพนี้เป็นหลักฐาน
เขาก็เลยไปแจ้งความที่สอนอบางโพงพางทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับนายสมรัก
ซึ่งเป็นพนักงานขับรถค่ะเล่าให้ฟังว่าขับรถมาในเลนซ้ายสุดกระบะคู่กรณีวิ่งไหลทาง ครับ
วิ่งไหลทางก็ผิดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะแทรกเข้าเลนซ้ายให้ได้ นี่ไง
นี่ภาพโอ้โหหลักฐานมันชัดไหลทางมันวิ่งไม่ได้
นี่กล้องหลังรถของรถเมย์ โอ้โหวิ่งไหลทางเราก็จะแทรกให้ได้พอแทรกไม่ได้เข้าเลนไม่ได้
โมโห กระพริบไฟไล่รถเมย์ หลังจากนั้นไปปาดหน้ารถเมย์นี่
แล้วมาด่าค่ะ ด่าก่อน และนี่เคลี้ยงของใส่เลยค่ะอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ นี่ออกขวามาปาดนะแล้วลงมาจาก รถเลย
โอ้โหแล้วคู่กรณีเอาขวดมาตีรถซ้ำด้วยนะคะ
แตกเสร็จแล้ววิ่งกลับมาอีก น่าจะเอา
ขวดหรืออะไรมาตีซ้ำนี่แหละ
แล้วก็ดึงขอบ กระจกขอบอะไรหลุดออกมาหมดเลย
ทางคนขับรถเมย์ก็เตรียมนำหลักฐานคลิปภาพทั้งหมดนี้นะคะ

จริงในคลิปภาพก็เห็นหน้าผู้ชายคนขับรถกระบะชัดเจนนะคะ
รถเมย์เขามีกล้องนะคะเขามีบันทึกภาพเอาไว้
หมดกล้องหน้ากล้องหลังกล้องในรถค่ะมันก็เลยเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลย